คอนเสิร์ตค่ะคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ
อิมแพคอาริน่าเมืองทองธานีต้องสนั่นค่ะ

ก็เลยไปถามถ่ายความรู้สึกทั้งสี่หนุ่มกันนะคะ
ว่ารู้สึกยังไงกันบ้างจัดไปเลยจ้า

ที่เหลือเวลาอีกสองสามเดือนนี้เราก็จะมุ่งมั่นในการซ้อมกันอย่างเดียว
ก็สำหรับใครที่มีบัตรแล้วนะครับ

วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
กับวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ จบหลังเว
มือกองคุณการนะคะ
มือกองที่ใส่แว่นที่ตัวอวบหน่อย

อายุเยอะแล้วนะคะแต่ว่าท้องหกเดือน
แล้วจะคลอดใกล้กับวันที่คอนเสิร์ตมีด้วย
ไปฟังทั้งหมดนะคะทั้งพี่ปั๊บและคุณการเลยค่ะ
มีพี่ที่เป็นนักแสดงเนี่ยเหมือนเหมือน
เมตตาแล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนกับเราอะไรอย่างนี้
ก็เลยรู้สึกเออดีใจครับดีใจที่เขาแบบช่วยกันสนับสนุน
วงดนตรีไทยแบบเราอะไรอย่างนี้ครับ
วันนี้เตยไปทำงานครับไปมีงานของเขา
ส่งกำลังใจอยู่เรื่อยแหละครับ ปีนี้สองเรื่องตื่นเต้นเยอะมากอัลบั้มออกคอนเสิร์ตใหญ่ ภรรยา

ท้องเหมือนกันค่ะ หิวข้าว ท้องอะไรคะ